หลังจากข้ามมาฝั่งไทยแล้วก็มาขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน

ตำรวจภูทรเมืองบรนองพร้อมกับตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวน

ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
หลังจับได้ตำรวจก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุ
โดยจุดแรกอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่คนร้ายได้ไปขโมยรถจักรยานยนต์
นักเรียนที่จอดไว้ขณะเข้าไปเรียนหนังสือนั่นเองครับ
จากนั้นก็นำตัวไปยังจุดที่สองซึ่งเป็นร้านเสริมสวย
โดยในจอนั้นแสดงวิธีการขโมยตามขั้นตอน
ระหว่างนั้นเจ้าของรถผู้เสียหายก็เข้าไปต่อว่า

แต่ว่าในจอนั้นก็ทำได้เพียงยกมือไหว้ขอโทษเท่านั้นเองครับ
สำหรับพฤติกรรมของคนร้ายจะนั่งเรือมาจากบ้านหลุมพอ
จังหวัดก่อสองของพม่าครับ
จากนั้นต่อรถโดยสารประจำทางเข้ามายังอำเภอเมืองระนอง

เมื่อเจอก็ทำการขโมยแล้วก็นำรถไปซ่อน
จากนั้นตระเวนต่อจนเจอรถคันที่สอง
เมื่อได้ครบก็จะขับรถคันที่สองไปส่งขายที่พม่า
แล้วก็ย้อนกลับมาเอาคันที่หนึ่งที่ซ่อนไว้ไปขาย
ในราคาคันละเพียง สามพัน ขอไปครับ สามหมื่น บาทนะครับ
ทางด้านของพันธบทเอกพักขพลฝากเตือนไปยังประชาชน

เพราะจะเป็นโอกาสให้คนร้ายทำการขโมยจนต้องเสียทรัพย์สินไปในที่สุดครับ